คือพอไถเข้าไปในติ๊กต๊อก
แล้วท่านให้พรนะมันรู้สึกมีความสุขไปทั้งวัน
เขาเรียกว่าวาจาอายาศิษย์มาก
ค่ะหมอปลาหมอปลาบอกป้ารัตดา
เขียนเลขให้ชาวเน็ตหน่อยให้แฟนคลับหน่อย
หมอปลาบอกว่าเขียนสามตัวพอนะ
ป้ารัตนาแกเขียนสี่เอาไปเถอะเผื่อเหลือเผื่อขาด

สามตัว อ่า แล้วแต่ป้าเขียนเลย ป้าเอา
สามตัวพอป่ะ มึงไม่ต้องมาสั่งงานแข่งการกู

มึงทำอย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะเอาความจริงจาก อะ

ก็ตะกี้บอกสองสามห้า

พอ แล้วถ้าโดนทำไง กูไม่เขียนเลขนะกู
มึงก็อยู่บ้านนี้ไม่ได้เลยไอ้ควายดอง

มึงอย่ามาออกคำสั่งอย่างนี้นะคนมันตาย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

ด่าเอานะพี่ปุ้ย เดี๋ยวเลขแกเคลื่อน